วันนี้เอาใจคนที่ชอบถ่ายภาพเป็นพิเศษนะครับ
ชอบไหมครับคุณรสลิน ชอบมากแต่ว่าถ่ายไม่เก่งนะ
ไม่เป็นไรวันนี้จะพาไปเที่ยวที่พิพิธภัณฑ์เทคโนโลยี
ที่มีวิวัฒนาการต่างแล้วก็มีกล้องในรุ่นต่าง
ตั้งแต่สมัยเก่าจนถึงสมัยใหม่รวบรวมมาให้ดูกัน
รวมไปถึงจะเพิ่มเติมความรู้วิทยาศาสตร์
ด้านการถ่ายภาพและการพิมพ์แถมให้เป็นพิเศษอีกด้วยนะครับ

เปิดให้เรียนรู้เกี่ยวกับระบบกล้องและเทคโนโลยีผ่านการทดลองด้วยตนเอง
จุดแรกเป็นการเรียนรู้เกี่ยวกับพื้นฐานการถ่ายภาพ
มีหน้าจอระบบสัมผัสเปรียบเทียบให้เห็นการเปลี่ยนแปลง
เมื่อปรับตั้งค่าการทำงานต่าง
เช่นขนาดรูรับแสง ความเร็วชัตเตอร์ ระยะโฟกัส ระบบป้องกันภาพสั่นไหวค่ะ
ร่วมมือกับศูนย์เรียนรู้พัฒนาห้องระบบการเรียนรู้เทคโนโลยีการถ่ายภาพ
ฟื้นฟูขึ้นใหม่ให้มีความทันสมัยค่ะ
ถ้าใครมาเนี่ยนะครับเชื่อเลยครับครบวงจร
ส่วนใครที่สนใจศึกษาวิวัฒนาการของกล้อง
ที่นี่มีกล้องสามมิติหรือกล้องตรีเนธอายุราวเกือบร้อยปี
และกล้องยุคโบราณทรงคุณค่ารวมกว่า ยี่สิบ ตัว
คือกล้องส่วนพระองค์ของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว
และพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว
นำมาจัดแสดงภายในพิพิธภัณฑ์เทคโนโลยีทางภาพด้วยค่ะ
กล้องนับร้อยตัวแบ่งตามวิวัฒนาการกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี
เรียงอย่างเป็นระเบียบจาก ห้า ยุคหลักๆ

ฟิล์มกระจกแบบเปียกฟิล์มกระจกแบบแห้ง
พิพิธภัณฑ์แห่งนี้ยังจัดแสดงกล้องที่หาดูได้ยาก

รัสเซียใช้ในสงครามเย็น

พยนตร์ พิพิธภัณฑ์เทคโนโลยีทางภาพตั้งอยู่ที่ชั้น สาม
อาคารพิพิธภัณฑ์เทคโนโลยีทางภาพ